สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับไปติดตามการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่จบการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองกับ บี จี เสมอกัน สองสอง
ปรากฏว่าก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับสุดท้ายเนี่ยอีกทีมหนึ่งก็โดนอีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าอีกทีมหนึ่งครับอย่าง บี จี ปทุมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออีกแล้วครับ ช่วงนี้วนลูปบ่อยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ใช้วิทมาแล้วก็เอาโค้ชโอ่งกลับมารอบสองตอนนี้ล่าสุดนะครับประกาศจากสโมสรในช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมาสรุปแล้วนะครับประกาศแต่งตั้งทางโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ก็เป็นผอ.นะครับผอ.กีฬาของทาง บี จี นั่นแหละครับขึ้นมารักษาการ
ทำหน้าที่แทนโค้ชโอ่งไปก่อนจนจบฤดูกาลนี้หลังไม่สามารถพาทีมโชว์ฟอร์มได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้สถิติของทางโค้ชโอ่งนะครับกับการคุมทีมไทยลีกรอบสองที่เขากลับมานะครับก็เดี๋ยวดูของการท่าเรือก่อนก็ได้นะครับตอนไปการท่าเรือออกสตาร์ทซีซั่นสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สี่นัดเฉพาะในเกมลีกนะครับแล้วก็มาอยู่กับ บี จี ในรอบสองเนี่ยคุมทีมไปแล้วในลีกห้านัดก็ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอสามและแพ้ไปสอง สำหรับโค้ชง้วนเองเนี่ยก็นับว่าเป็นเฮดโ
คนที่ สาม ที่ บี จี แต่งตั้งให้มารับตำแหน่งในซีซั่นนี้ต่อจากออเรลิโอวิทมาแล้วก็โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับ